ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจะต้องเคลียร์กันอีกยาวเลยนะ
เป็นกรณีที่นักแสดงรุ่นใหญ่ออกมาโพสต์
เตือนไปถึงนักแสดงรุ่นใหม่อีกเช่นเคย
แต่คราวนี้เรื่องเกิดกับนักแสดงรุ่นใหญ่
อย่างพี่ต้อมรัชนีกรนั่นเองนะคะ
เธอโพสต์เดือดผ่านในเฟซบุ๊กเลย
ถึงรุ่นน้องในวงการเรื่องของมารยาท
รวมถึงเวลาในการทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย
เอาล่ะงานนี้หลายคนก็คาดเดาเลยว่า
น่าจะเป็นสาวน้ำตาลชะลิตา
โดยพี่ต้อมก็ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองก็ไม่ขอเจาะลึกนะ
ว่าเป็นใครถึงใครใดเลย
แต่ก็รับว่าตอนนั้นรู้สึกอัดอั้นตันใจมาก

อนขอค่ะอยากให้เด็กรุ่นใหม่นะคะใส่ใจในเรื่องเวลา
เรื่องของมารยาทมากหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะ
คลื่นลูกใหม่เข้ามาในวงการเยอะมาก
แล้วก็แต่พี่ต้อมก็บอกไม่เป็นไรตัวเองปล่อยวาง
ไม่ได้มีอะไรติดค้างไม่ค้างคาอะไรค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดถึงดีกว่า
ไม่ต้องพูดถึงกันไม่ใช่เอาเป็นว่าไม่ใช่
เอาเป็นว่าไม่ใช่ เอาเป็นว่าไม่ใช่ดีกว่า

ขอบอกโดยรวมดีกว่าขอบอกโดยรวม

อย่าง วงการนี้มันก็ มาแวบไปแวบเนอะสมัยนี้
ก็อย่างที่บอกก็ควรจะต้องแบบรู้จักสัมมาคารวะ
รู้จักเวลาอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่จะถ่ายละครถูกไหม
ที่พี่โพสต์นี่มันอยู่เลเวลไหนคะหนึ่งถึงสิบ เลเวลนี้นะตอนนี้นะตอนนี้พี่หลุด

เลเวลตรงนั้นมัน เออเลือดจะไปลมจะมาเนอะเออด้วยวัยเนอะ
มันก็อาจจะเป็นตอนนั้นเลเวลสิบแล้ว ตอนนี้ตกมาศูนย์แล้ว
ไม่มีอะไรอยู่ในใจไม่มีอะไรอยู่ในหัวสมอง
หลังจากพอไปทำงานร่วมกันมีน้องต่างที่ร่วมงานกับพี่
พฤติกรรมเปลี่ยนไปขึ้นไหมคะ อาจจะมี ดีขึ้นไหม ก็น่ารัก ดีขึ้นไหม

ตอนนี้คือพี่สงบแล้วก็อย่างที่บอกว่า
เราไม่สามารถจะเปลี่ยนใครได้นอกจากเปลี่ยนตัวเราเอง
ถ้าเราเปลี่ยนตัวเราเองไม่ได้เราก็อยู่กับคนรอบข้างไม่ได้
ตอนนี้ก็เคลียร์เหมือนกันพี่ต้อมบอก
เคลียร์ไม่มีอะไรค้างคาแล้วตอนนั้นคือเป็นอารมณ์

แต่ว่าจบเปลี่ยนที่ตัวเองสบายใจที่สุด
แต่ก็มีชื่อของสาวน้ำตาลชะลิตาเข้ามาเอี่ยว
แต่ดิฉันเข้าไปดูในอินสตาแกรมของคุณป่าประดน

แล้วเขาก็โพสต์ว่าน้องน้ำตาลเนี่ยมีวินัยน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้
ประเด็นนี้น่าจะตกไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ